สาวจะน้ำตาตกหรือจะยังไงดี

วันนี้เป็นวันที่พี่เวียกับสาววิกกี้แต่งงานกันนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยละกันค่ะ
แห่แห่ขันหมากเมื่อเช้าตั้งแต่แปดโมง

เดี๋ยวดูค่ะพี่เวียจะพิสูจน์รักด้วยการอะไรบ้าง
ดูค่ะ รู้ไหมว่ามันดียังไง รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่ รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ โอ้โห ร้องเพลงบอกรักเจ้าสาวด้วยเสียงนุ่มอบอุ่นแบบนี้ค่ะ

รสของเจ้าเบ่าอย่างคุณเวียสุกลวัฒน์
แล้วก็เจ้าสาวนักธุรกิจสาวสวยวิกกี้พีมนยานั่นเองค่ะ
แล้วก็มีการเชิญแขกในครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ย
รวมถึงเชิญผู้ใหญ่ที่เคารพเพื่อนที่สนิทเนี่ย
นอกวงการในวงการรวมแล้วประมาณร้อยคนค่ะ
บรรยากาศในงานก็เป็นงานเล็กที่อบอุ่นนะคะ

แขกที่ไปร่วมงานก็บอกว่าอบอุ่นมีความสุขเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
เขาเริ่มกันตั้งแต่แปดโมงเช้า
เลิกงามยามดีค่ะก็ออกสตาร์ทเริ่มขบวน
ฝ่าด่านประตูเงินประตูทอง
มีน้องชายสุดที่รักอย่างคุณนัทอติรุธเนี่ยโหแห่ขันหมากมานะคะ
ทีนี้พอผ่านแต่ละประตูแต่ละด่านพี่เวียก็ต้องพิสูจน์รักใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการตะโกนวิกกี้สุดที่รัก
แล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายเป็นการสวมแหวนเลิกงามยามดีเก้าโมงเก้านาทีค่ะ
แล้วก็มีตอนจุ๊บแก้ม แต่ละ คนเห็นนี่ภาพก็ชื่นมื่น อืม ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยมาในชุดสีเข้ากันนะคะออกสีแบบเทาดูหรูหรานะคะ
แล้วก็ชุดที่สวยของเจ้าสาวดูดีเทลกันหน่อยไหม
คุณวิกกี้ใส่ชุดไทยสิบาลัยประยุกต์ค่ะตัดเย็บจากผ้าไหมไทย
แล้วทอขึ้นมาสำหรับคุณวิกกี้โดยเฉพาะเลยนะ
คุณคิดดูลายผ้านี้มีการขึ้นทะเบียนลายผ้าตามชื่อเจ้าสาวเลยค่ะ
พีมนยาคณารส อ่า นี่แหละออกมาเป็นชุดไทยที่สวยงาม
และเครื่องประดับที่ทั้งคู่ใส่เนี่ยนะเป็นเครื่องประดับที่ทำมาพิเศษเลย
เป็นเข็มกลัด แล้วก็พิมพ์ตราสัญลักษณ์นี่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
ทำจากทองคำขาวฝังพลอยแท้นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศพิธีเช้านะเขามีพิธีจีนพิธีไทยไปแล้วใช่ไหม
เรื่องของการฉลองฉลองมงคลสมรสเดี๋ยวรอดูได้เลยค่ะ
แหมก็ต้องชื่นมื้นมีความสุขเพราะอย่างภาพ
พรีเวดดิ้งออกมาก่อนหน้านี้ที่เป็นพรีเวดดิ้งใต้น้ำ
ก็น่ารักนะแฟนของหนุ่มเวีย
อันนี้ตอนหอมแก้มใช่ไหม

ในข่าวเที่ยงไทยรัฐนี่แหละเดี๋ยวรอติดตามนะคะ

ก็สวยหล่อทั้งคู่เลยนะคะ